มีเรื่องมาเตือนกันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับการไปเล่นน้ำตามสถานที่ต่างๆ นะฮะโดยเฉพาะเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ ค่ะ
คืออย่าว่าลำพังไปเล่นแค่คนเดียวหรือกับเพื่อนไม่กี่คนเลยนะไปกับผู้ใหญ่ก็ยังอันตราย
เพราะถึงเวลาคับขันเนี่ยบางทีก็ช่วยกันลำบาก นะฮะอย่างสภาพของทะเลเนี่ยเราเห็นว่าคลื่นลมมันแรงนะ จริงค่ะ
แอ่งอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเห็นอย่างนี้คิดว่าเออไม่น่าจะมีอะไร
ใช่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะลึกอะไม่คิดว่ามันจะลึกมากอะไรแบบนี้
ก็มีลักษณะเหมือนชายหาดนั่งเล่นได้ตรงน้ำก็ดูตื้นความจริงมันมีจุดที่ลึกนะครับ
แล้วจุดนี้ที่จังหวัดชัยนาธนะครับท่านผู้ชมครับทำให้เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่เขาเรียกว่าหาดมะตูมนะครับ
อยู่ที่บ้านต้นมะขามหมู่หกตำบลศิลาดานอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธ
เวลาน้ำลดมันจะมีลักษณะเนินดินเนินหาดขึ้นมาก็เลยเรียกเป็นหาดเหมือนกับ
ทะเลความจริงเป็นน้ำจืดนะครับ เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะครับ
คลายร้อนกันเยอะนะครับปรากฏว่าเด็กหญิงสาวินีแซ่เผือก
หรือน้องกิฟต์อายุเจ็ดขวบนะเป็น ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลศิลาดาน
ก็มาเล่นน้ำกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ ทีนี้ตอนที่ลงไปเล่นน้ำเนี่ย
ไกลออกจากฝั่งชายหาดไปหลายร้อยเมตรอยู่แล้วจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ซึ่งจุดนั้นน้ำลึก เพราะว่าไม่คิดว่าจะลึกกันนะครับ ค่ะ
ปรากฏว่าชาวประมงในพื้นที่ต้องมาช่วยกันงมค้นหากันอยู่นะครับ
หากันอยู่หนึ่งชั่วโมงถึงนำขึ้นมาได้นะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติญาติเนี่ยฮะพื้นที่เป็นแบบนี้ ค่ะ
ตรงจุดที่เราอยู่กันเนี่ยก็เป็นเหมือนชายหาด
ไกลออกไปก็เป็นน้ำน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาที่ยังไม่ได้ลดลงนะครับ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นครับท่านผู้ชมครับประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ
มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าอ่า
ช่วงนั้นเขาก็เป็นญาติกับน้องกิฟต์นะผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เขากับพี่สาวน้องกิฟต์นั่งกันอยู่ริมหาดนะครับริมแม่น้ำ
เด็กมาเล่นน้ำกันหกคนมีญาติอีกคนนึงคอยดูแล
เวลาเด็กเล่นน้ำเป็นผู้ใหญ่ ระหว่างทั้งหมดกำลังเล่นน้ำอยู่น้องกิฟต์
เดินแยกออกไปเล่นอีกจุดหนึ่งซึ่งค่อนข้างไกลไปจากผู้ปกครอง
แล้วอยู่อยู่ก็ จมน้ำหายไป ผู้ปกครองนะครับ
ที่เล่นน้ำอยู่ด้วยก็เป็นญาติกันนี่แหละนะครับก็รีบเข้าไปช่วย
อุ้มเด็กที่เล่นน้ำอยู่ด้วยกันอีกสองคนไปด้วย นะฮะ ค่ะ
แล้วก็เกือบจะจมน้ำเหมือนกันแต่โชคดีที่ ตัวญาติที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ย
เขาอยู่ตรงจุดนั้นนะครับเขาเห็นนะเขาก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็มีชาวบ้านที่จอดเรืออยู่แถวนั้นเขาก็เอาเรือเข้ามา
ช่วยไว้ได้สามคนนะฮะ แต่น้องกิฟต์ถูกกระแสน้ำพัดดูดลงไปใต้น้ำฮะ
แล้วไม่สามารถ ดึงขึ้นมาได้ทัน เนี่ยมันเป็นแอ่งเหมือ ค่ะ เป็นแอ่งแบบเนี้ยอืม
คืออยู่ดีมันลึกแบบลึกไปเลยอะใช่ไม่ใช่ค่อยลาดชันไปเรื่อย
บางทีเดินไปเดินไปคิดว่าไม่มีอะไร ฟุบลงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ใช่
ผู้ใหญ่เขาเห็นเขาไปช่วยแล้วนะแต่ไม่ทันนะฮะ
บริเวณตรงจุดนี้เป็นแอ่งมีความกว้างประมาณสามเมตรนะครับลึกประมาณสองเมตรอยู่กลางแม่น้ำ
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าแอ่งกระทะแอ่งนี้เนี่ย
เกิดจากการดูดทรายในพื้นที่เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ ค่ะ
แล้วทั้งหมดเนี่ยไม่รู้กันมาก่อนว่ามันมีแอ่งกระทะอยู่ตรงนี้
ก็เลยไปเล่นน้ำกันตรงจุดนั้นแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้น
ก็คือ ผมมาถึงปุ๊บอ่าเห็นหลานพวกพี่เล่นน้ำอยู่ตรงนู้น
มันก็ระยะไกลนะพี่ ออกจากนี่เราไปอะ เดินไปไกลอยู่เหมือนกัน
ไกลก็ประมาณร้อยกว่าเมตรก็คือ ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรก็คือนั่งเล่นอยู่ตรงนี้
แป๊บไม่ถึงห้าทีได้ก็เห็นเด็กมันมุบโมโม ก็ยังไม่ได้เอกใจ
แต่คือว่า พอเห็นเด็กมันเริ่มห่างจากคนโตไปแล้ว
คือมุบโหมมุบโหมไปคือผมก็บอกว่าทำไมไม่เล่นข้างใน
แต่เขาก็เดินกลับเข้ามาแต่คือเด็กตอนนั้นกำลังพัดตกไปแล้ว
มันเด็กพัดตกเขาไปแล้วพี่คือตกแบบเหมือนหน้าผาลงไปอย่างเงี้ย
คือพอมันตกไปปุ๊บคือเด็กอะคือก็ล้างแต่ล้างดึงกงเกงเขาหลุด
นั่นแหละคือ อีกสามคนก็จะจม ก็คือ ผมเห็นที่ผมวิ่งมานะ
ก็คือแต่เด็กมาถึงผมใกล้ถึงแน่แต่คือเด็กมันจมไปแล้วไง
ผมก็เห็นเรือจอดอยู่นู้นก็เรียกเรือมา ให้มาเอาสามคนนี้ขึ้นก่อน
เพื่อจะหาอีกคนนึง นั่นแหละครับ นี่คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราที่ยืนสัมภาษณ์คุณเฉลิมศักดิ์เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นไหม
คือดูเหมือนน้ำตื้นมากนะค่ะดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
ดูแบบนี้ไม่รู้เลยอะว่าอยู่ดีจะมีแอ่งลึกอยู่แล้วก็ลึกแบบโอ้โห
ชันขนาดนั้นนะคะครับทีมข่าวของเราไปที่วัดธรรมขัน
จังหวัดชายนาฏเป็นสถานที่จัดพิธีศพของน้องกิฟต์นะคะ
ก็ได้เจอกับคุณแม่ของน้องค่ะคุณแม่สุวรรณพุทธภูลอายุสี่สิบสี่
คุณแม่คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยค่ะคุณผู้ชม
แม่บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ
แม่ก็เหมือนกับโทษตัวเองตลอดเวลาค่ะว่าไม่น่าปล่อยลูกให้ไปเล่นน้ำเลย
ก่อนหน้านี้เมื่อวันศุกร์วันที่เก้าอะค่ะ
คุณแม่บอกว่าก็ไปงานวันแม่ที่โรงเรียนที่โรงเรียนของลูกสาวจัดอยู่เลยนะ
ไม่คิดว่าจะมาจากไปเร็วแบบนี้นะคะเป็นวันแม่ที่เสียใจที่สุดตลอดชีวิต
ถ้าเป็นไปได้สิ่งที่แม่อยากได้ที่สุดในวันแม่ก็คือ
ในฐานะแม่อยากให้น้องกิ๊บกลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิม
ลูกสาวผู้หญิงเขามากราบฉันฉันก็บอก แม่รักหนูนะ
และคนเล็กก็บอกว่าหนูก็รักแม่
น้องกิ๊บเนี่ย จ้ะ
แล้วเขาก็บอกว่าแม่ วันแม่ปีนี้หนูไม่มีอะไรให้แม่นะ
หนูมีแต่ความรักให้แม่ ฉันก็บอกว่าฉันก็รัก
แต่มันเป็นของขวัญที่
มัน ไม่ใช่ของขวัญเหมือนทุกปีเลย
ก็บอกว่าเดี๋ยวเราซื้อหมูมาทำหมูจุ่มกินนะ
ฉันก็ไม่ค่อยมีตังค์ฉันก็บอกว่าเออแม่มีค่าแขกแล้ว
เดี๋ยวซื้อกินกันนะพวกนี้ลูกพวกนี้มันวันตลาดนัดวันแม่ด้วย
เดี๋ยวเราไปซื้อมาเราก็บอกอย่างนี้

เขาบอกแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้กินหมูจุ่มแต่ก็บอกเออแม่สัญญา
เพราะปีที่แล้วเรากินข้าวต้มกันแล้ว
ก็ยังนัดกันอยู่เลยใช่ไหมครับ จ้า
นัด เขาก็บอกแม่หนูไปเล่นน้ำแล้วเขาก็บ๊ายบาย
ฉันก็บอกว่ามึงจะไปเล่นน้ำมึงบ๊ายบายแม่สบายแล้วลูก

แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวหนูมา
ฉันบอกเออรีบกลับมานะลูกมากินข้าวด้วยกัน
มันบอกหนูไปพักใหญ่เนี่ยแม่

เขาก็ไปพักใหญ่จริงกว่าจะเจอเขาก็สองชั่วโมง
เขาก็พูดแค่นี้เนี่ยได้พูดกันครั้งสุดท้ายก็แค่นั้นแหละ
มันไม่มีค่าเลย
ขวัญอันนี้ไม่มีค่าสำหรับฉันเลย
น่าเศร้านะฮะ ค่ะ
คือนอกจากเรื่องความโศกเศร้าเสียใจ
ที่คุณแม่ของน้องกิฟต์ได้ บอกกับทีมข่าวของเรามา

เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่เสียชีวิตเนี่ยที่แม่บอกเนี่ย
คือปีหนึ่งถึงวันแม่ถึงจะได้กินของที่อยากกิน
ปีที่แล้วกินข้าวต้มนะ ค่ะ ปีนี้บอกแม่
เดี๋ยวทำหมูจุ่มกินกันแม่ก็ไม่ค่อยมีสตางค์
นัดว่าเดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้ก็คือวันนี้วันแม่เนี่ย
เดี๋ยวจะทำหมูจุ่มกินกับลูกจะไปซื้อหมูที่ตลาดนัด

เด็กที่มีโอกาสทั้งหลายแล้ว ไม่ตั้งใจเรียนทำตัวไม่ดี
ฟังนะฮะครอบครัวที่เขาเดือดร้อนที่เขาลำบากกว่าเรา

ส่วนพี่สาวของน้องกิฟต์อายุสิบแปดปีนะครับ
พี่สาวบอกว่าเธอเป็นคนพาน้องกิฟต์ไปเล่นน้ำเองนะฮะ
เนื่องจากน้องบ่นบอกว่าอยากเล่นน้ำกับเพื่อนบ่นมาหลายวันแล้ว
เนี่ยฮะคือถ้าดูภาพในจุดเกิดเหตุเนี่ย
น้องคนนี้ น้องกัลยาณีเนี่ยคือพี่สาวที่นั่งซุด อยู่กับพื้น

กรยานีหรือว่าน้องไอซ์บอกว่าน้องบ่นอยากเล่นน้ำมาหลายวันแล้ว
ก็เลยขออนุญาตพาน้องไปเล่นน้ำเมื่อวานนี้
ช่วงที่เกิดเหตุเธอไม่ได้ลงไปเล่นด้วย
เธอก็ดูเด็กดูน้องเล่นอยู่ริมฝั่ง
แล้วก็เห็นว่าก็มีผู้ปกครองของเด็กคนอื่นก็อยู่ดูแลเด็กอยู่แล้ว

แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับน้องสาว
ปกติแล้วพี่ถามหน่อยว่าจะพาน้องมาเล่นที่หาดมะตูมบ่อยไหมครับ

แล้วปกติน้องเล่นน้ำเป็นเป็นเด็กเล่นน้ำอยู่แล้ว ใช่
เป็นเด็กเล่นน้ำเป็นเด็กที่ชอบเล่นน้ำมากเลย

ไม่เป็นค่ะแต่เหมือนว่าไปจะมีผู้ปกครองไปเยอะอะค่ะ
โทษตัวเองค่ะ ไม่ไม่น่าพาน้องไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครอบครัวของน้องกิฟต์นะครับ
คุณแม่มีลูกห้าคนน้องกิฟต์เป็นลูกคนที่สี่นะครับ
ที่บ้านก็มีฐานะยากจนนะฮะ
อยู่ที่บ้านพักเอื้ออาทรที่ทางรัฐเขาสร้างเอาไว้ให้

ยังไม่มีเงินแม้กระทั่งการจัดงานศพให้กับน้องกิฟต์นะครับ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ต้องช่วยกันบริจาคเงินมาเป็นค่าจัดงานศพให้กับน้องกิฟต์นะครับ
เผื่อท่านพอจะมีกำลังช่วยเหลือนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเห็นใจครอบครัวนี้ก็ บริจาคเงินในการช่วยกันจัดงานศพให้กับน้องกิฟต์ได้นะครับ
บัญชีอยู่ที่หน้าจอนะฮะจดไม่ทันเอาโทรศัพท์ของท่านถ่ายไว้ก็ได้นะฮะที่หน้าจอนะครับ
บริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารทกศนะครับชื่อบัญชีคุณแม่ของน้องกิฟต์นะครับ
ชื่อนางสาวสุวรรณพุทธภูล เลขที่บัญชีก็สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ค่ะ
ก็ฝากเตือนเด็กไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ